ในเวลาที่มองทั้งในจิตใจ ก็แสนหดหู่
หนทางข้างหน้าเป็นอย่างไร ยังมองไม่เห็นไม่รู้
แต่เพราะเธอที่กล้าก้าวขึ้นมา และเพราะเธอทำให้ฉันมีศรัทธา กลับมาอีกครั้ง
เหมือนอุโมงค์มืดมิดที่มองเท่าไรไม่เห็นจุดจบ
แค่คิดยังไม่กล้าคิดจะเป็นเช่นไร
ในอนาคต แต่เพราะเธอที่กล้าก้าวขึ้นมา
เพราะเธอทำให้ฉันเชื่อว่า และเพราะเธอทำให้ความศรัทธา
ฉันกลับมาอีกครั้ง
เธอทำให้โลกใบนี้ นั้นยังมีความหวัง
และยังคงมีทาง ได้เห็นแสงสว่างของหัวใจ
ทำให้ฉันได้รู้ แม้ท้องฟ้าจะมืด ถ้าเป็นไปได้
เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนจากพี่ตูนสู้ๆเป็นพยาบาล
กับคุณหมอสู้ๆจะดีมากครับผม
คุณหมอสู้สู้พยาบาลสู้สู้คุณหมอสู้สู้พยาบาลสู้สู้คุณหมอสู้สู้พยา
อาจจะมีบางคนที่ไม่เข้าใจเธอ ไม่เข้าใจเธออยู่
เขาอาจดูว่าเธอนั้นไร้เดียง
สักแค่ไหนฉันไม่รู้
แต่ว่าเธอก็กล้าก้าวขึ้นมา

และเธอทำให้ฉันเชื่อว่า
ฉันเชื่อว่า
เธอทำให้ความศรัทธา
ฉันกลับมาอีกครั้ง
เธอทำให้โลกใบนี้
นั้นยังมีความหวัง
ยังคงมีทาง
ได้เห็นแสงสว่างของหัวใจ
เธอทำให้ฉันได้รู้
แม้ท้องฟ้าจะมืดดำแค่
ไหน คนเรายังคงมีความหวังได้ เหมือนหัวใจเธอคนนี้ เธอ
ทำให้โลกใบนี้

นั้นยังมี ความ หวัง ความหวัง ยังมีความ หวังอยู่ เสมอ
และ ยังคง มีทาง และ ยังคงมีทาง
ได้เห็น แสง สว่าง ของ หัวใจจะ ได้เห็นแสงสว่างของ หัวใจ
เธอทำให้ฉันได้รู้
ท้องฟ้าจะมืดดำแค่ไหน
คนเรายังคงมีความหวังได้
เหมือนหัวใจเธอคนนี้

ได้แค่ก้าวออกไป สักที
จะมีส่วน

แล้ว

แม่ละ

แค่รู้สึกว่า
คงได้การ